ลดเกิดขึ้นที่ชนบุรีนะฮะเป็นช่วงที่ติดไฟแดงนะครับ
ค่ะมีรถบรรทุกพ่วงจอดอยู่คันหนึ่งแล้วก็จักรยานยนต์คันหนึ่ง
พ่อแม่ลูกมาด้วยกันแม่เป็นคนขี่นะฮะ
ลูกสาวสองขวบอยู่ตรงกลางพ่อนั่งซ้อนท้าย
จังหวะไฟเขียวจะออกตัวเนี่ยเหมือนกับมันเสียหลักจักรยานยนต์เนี่ย
ตัวพ่อเนี่ยก็ล้มลงไปนะฮะแล้วก็ไปโดนท้ายรถบรรทุกเนี่ย
ที่เป็นล้อรถอะ ทับเข้าพอดีนะครับเสียชีวิตคาที่เลยครับ

ดัง ไกลมาเข้ากล้องวงจรปิดเลยอะ นี่จังหวัดตรงนี้นะฮะ
หลังจากนั้นนะครับทุกผู้ชมครับก็จะเป็นภาพแห่งความเศร้าสลดนะฮะ
เพราะว่าภรรยาก็นั่งร้องไห้แทบขาดใจกุมมือสามีที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ผู้ที่เสียชีวิตชื่อคุณพรนะครับคุณพรบุญอุดมอายุยี่สิบเก้าปี
ลูกตัวนิดเดียวเองค่ะ สองขวบเศษลูกสาว นี่ฮะ ค่ะ
จากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นนะครับสี่แยกไฟแดงหนองเสม็ดนะครับ
อำเภอบ่อทองจังหวัดชนบุรีจักรยานยนต์พ่อแม่ลูกสามคนนะฮะ
จอดติดไฟแดง ข้างก็เป็นรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับ
ที่จอดติดไฟแดงอยู่เหมือนกัน คือเสื้อแดงแดงคนขี่เนี่ยคือภรรยานะ
ภรรยาเป็นคนขี่ แล้วพอไฟเขียวรถพ่วงเนี่ยออกตัวไปก่อน
จักรยานยนต์ช่วงจะออกตัวไปเสียหลักนะฮะ ทำให้สามีที่ซ้อนท้ายอยู่เนี่ย
ร่วงตกลงจากรถนะฮะแล้วไปโอ้โหเอียงเข้าไปช่วงจังหวะ
ล้อหลังของรถบรรทุกพอดี ก็เลยถูกทับเข้าที่ศีรษะนะครับ ค่ะ
เสียชีวิตเลยนะฮะห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ท้องที่สพบทองนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ลงมาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
คนขับรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อก็ไม่ได้หนีไปไหนนะครับ
จอดรถอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ยืนรอให้การอยู่นะครับ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าขี่รถกันมาสามคนนะครับ
มาจากอำเภอบางคล้าจะไปหาญาติที่อำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยองนู่นแล้วฮะ
เพื่อจะเอาผักกับปลาที่อยู่ที่ตะแกรงหน้ารถเนี่ย
ไปขายให้กับญาติที่ระยอง เพราะตอนนี้หมดงานก่อสร้าง
เลยไม่มีรายได้เธอเป็นคนขี่ลูกสาวนั่งตรงกลาง
สามีซ้อนหลังสุด ตลอดทางสามีก็เหมือนกับก็
เรียกชื่อหยอกล้อกันมาตลอดนี่ปลาเห็นไหมฮะ กับผักนี่ครับ
จะเอาไปขายให้ญาติที่ระยอง แต่บ้านอยู่ชนบุรีนะ
ค่ะ คือสามีก็กอดเอวหยอกล้อนะบอกรักนะอ้วน
เรียกชื่ออ้วนมาตลอดนะครับพอไฟเขียวเนี่ย
รถพ่วงก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้าเธอบอกตอนนั้นเธอก็
กำเบรกไว้แน่น ปล่อยเบรกกำลังจะออกตัว
จังหวะนั้นรถเสียหลักสามีนั่งซ้อนท้ายสุดนะฮะ
คือถ้าสามีไม่ผลักลูกสาวขึ้นมาเนี่ย สงสัยจะเสียชีวิตทั้งคู่หรือเปล่า
เธอบอกเพราะช่วงที่สามีตกลงจากรถรถเสียหลักเนี่ย
ได้ยินสามีตะโกนเรียกชื่อเธอบอกอ้วนพอ
หันไปดูเนี่ยเห็นสามีดันตัวลูกส่งมาให้เธอ
แล้วสามีก็กระเด็นตกลงไปจากรถจักรยานยนต์
ถูกล้อหลังของรถบรรทุกเนี่ยทับศีรษะแล้วก็เสียชีวิต
ค่ำเมื่อวานนี้ก่อนจะเกิดเหตุนะฮะเกิดเหตุห้าโมงเย็นเมื่อวานนะฮะ
ค่ำเมื่อวันก่อนเกิดเหตุ เธอบอกสามีอาบน้ำอยู่ดี
ตอนนั้นก็ลื่นล้มไปทีนึง จนขอบตาเนี่ยเขียวช้ำ
วันรุ่งขึ้นมาเกิดเหตุอีกฮะเธอเชื่อว่าครั้งนี้เนี่ย
สามีสละชีวิตเพื่อลูกเลยนะฮะ
คนขับรถพ่วงบอกว่าตอนนั้นจอดติดไฟแดงอยู่นะครับ

รถจักรยานยนต์มาจอดข้างนะครับ จนมีคนขับรถมาประกบแล้วก็เรียกให้จอดรถ
บอกว่าเขาเนี่ยเหยียบคนนะก็รีบจอดรถเข้าข้างทางแล้วก็เนี่ยฮะรอให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับ
ส่วนศพของ คนที่เป็นสามีคนขี่จักรยานยนต์ตอนนี้
ญาติรับศพไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดนะครับที่จังหวัดบุรีรำครับ